มาติดตามความร้อนแรงในประเด็นทางการเมืองกันบ้างนะครับ
หลังจากที่วันศุกร์ที่ผ่านมามีสองบุคคลสำคัญ
ได้วิเคราะห์ได้วิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการเมือง
คนคนหนึ่งที่หลายคนจับตามองก็คืออาจารย์ธีรยุทธ์บุญมี
หลังจากที่ไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์มา สาม ปีแล้ว
แต่ว่าปีนี้อาจารย์บอกว่ามาทั้งทีก็ต้องขอพูดเรื่องของการเมือง

มาเต็มเลยนะฮะมาเต็มแบบว่าบอกว่าที่มาพูดเนี่ย
ไม่ใช่ว่าจะสนับสนุนคอสช.
หรือไม่ใช่ว่าจะเป็นศัตรูกับคอสช.
แต่ว่าคำสำคัญที่นายธีรยุทธ์บุญมีพูดออกมาเนี่ย

ตู่ต้นเตี้ยนะฮะโดยอาจารย์ธีรยุทธ์เขาบอกว่า
เป็นคำกรอนเป็นการวิพากษ์วิจารณ์เชิงกวี
เพราะนายกรัฐมนตรีก็เป็นนักเลงกรอนเหมือนกัน

นะครับแล้วก็ยังมีอีกคำนะฮะบอกว่า
เรือแป๊ะพายวนนะครับที่มีแม่น้ำห้าสายพายอยู่
ระวังจะเกยตื้นเกยหาด
แล้วก็มีอีกหลายต่อหลายคำนะครับที่วิพากษ์วิจารณ์เรื่องของรัฐบาลคอสช.
ดังนั้นนะฮะฝ่ายการเมืองอื่นที่เขาได้ยินแล้ว
เขาก็แนะให้รัฐบาลควรรับฟังสิ่งที่นายธีรยุทธ์บุญมีได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับ
ขณะที่เสไก่อูเขาก็ตอบเป็นเชิงกวีเหมือนกัน

ติเรือทั้งโกลนติโขนยังไม่ได้ทรงเครื่องเลยนะครับ
โดยพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโคศกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
กล่าวถึงกรณีที่นายธีรยุทธ์บุญมี
นักวิชาการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะที่มีความเคลื่อนไหวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาด้วยคือ
แพทย์ประเวทวัดศรีราษดรอาวุโส
คุณหมอประเวทไปกล่าวปราธกฐานะครับในเวทีของพลังชุมชน
เรื่องของการตั้งกรรมการปยปบอกว่า
ตั้งมาตั้งเยอะก็ไม่รู้ให้ทำอะไรบ้าง
นี่คือคำวิภาควิจารณ์ของหมอประเวศวศรีนะครับ
บอกว่ารัฐบาลขอขอบคุณทั้งสองท่าน

ยืนยันพร้อมจะรับฟังอย่างเปิดกว้าง
เพราะนายยกรัฐมนตรีย้ำเสมอว่าทุกความเห็นมีความสำคัญ
แต่หากนำเสนอวิธีการหรือรายละเอียดที่จะนำไปสู่การปฏิบัติ
ไม่ใช่เพียงหลักการหรือทฤษฎีที่ไม่ลงลึกถึงปัญหา

พร้อมระบุด้วยนะครับว่าการปฏิบัติไม่ใช่ของง่าย
ที่จะทำให้สำเร็จได้ภายในไม่กี่วัน

ทำให้สองปีที่ผ่านมาเป็นการนำปัญหาเก่ามาแก้ไข
และเป็นการป้องกันปัญหาใหม่ไม่ให้เกิดขึ้น
วบคู่กับการกำหนดยุทธศาสตร์ชาติในหลายมิติ
หากสิ่งใดดำเนินการได้รัฐบาลจะลงมือทำทันที
ไม่อยากให้ตำหนิในสิ่งที่ยังไม่เห็นผล
นี่แหละครับก็เปรียบเทียบกับคำพูดที่ว่า
ติเรือทั้งโกรนติโขนยังไม่ทรงเครื่องเลย
อยากให้ทุกคนหันมาช่วยกันคิดและลงมือทำให้เกิดผลสำเร็จ
แม้จะต้องใช้เวลาอยู่บ้างแต่ก็จำเป็นต้องทำนั่นเองนะครับ
นี่แหละฮะคือความคิดความเห็นของเสไก่อูนะครับ
ส่วนร้อยเอกธินพันธ์นาคตะประธานสภาขับเคลื่อนการ
ยังเชื่อมั่นนะครับว่าการขับเคลื่อนการปฏิรูปจะสำเร็จ
เหมือนที่นายยกรัฐมนตรีตั้งเป้าไว้

ซึ่งนายยกรัฐมนตรีอยากได้ประชาธิปไตยของปวงชนชาวไทย
ประชาธิปไตยของกลุ่มหนึ่งกลุ่มใด
ขอย้ำว่านายกรัฐมนตรี
ได้เอาจริงเอาจังกับเรื่องของการปฏิรูปสร้างอนาคตประเทศ
ทั้งหมดมาจากความตั้งใจของนายยกรัฐมนตรีคนเดียวครับ
อีกทั้งการทำงานปฏิรูปของตัวเอง
มีความใกล้ชิดกับนายสุวิทย์เมสินทรีย์เลขานุการปยปอยู่ตลอด
รู้ว่ารัฐบาลเอาจริงเอาจังแค่ไหน
เพื่อข้ามกับดักระบบราชการแบบเดิม
เปลี่ยนไปให้เป็นรูปธรรมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
ด้านของฝากฝั่งการเมืองเขาว่ายังไงบ้างคุณ
ด้านของนายองค์อาจคล้ามภัยบูลรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
บอกว่ารัฐบาลควรรับฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์
เพราะเชื่อว่านายธีรยุทธ์บุญมีมีเจตนา
ต้องการสะท้อนสภาพการที่เป็นจริง
ให้รัฐบาลได้เห็นได้รับทราบ
ซึ่งหากรัฐบาลนำสิ่งที่นายธีรยุทธ์วิจารณ์ไปวิเคราะห์ดูนะ
จะเห็นว่าหลายเรื่องสามารถนำไปปรับปรุงแก้ไข
ให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองได้นะครับ เพราะว่าอาจารย์ธีรยุทธ์บุญมีเนี่ยเขามีข้อวิพากษ์วิจารณ์ออกมาแบบนี้ บอกว่า เรือแพะหรือแม่น้ำห้าสายเนี่ยมีความคิดแบบอนุรักษ์ แบบจารีครับ
มีผลงานดีบ้างเขาก็ชมนะครับ
แต่ยังไม่มีที่ทำให้เกิดความหวังในเรื่องของการปฏิรูป
ที่จะแสดงออกให้ชัดเจนว่าจะผลักดันให้
แล้วก็มีการแสดงออกชัดเจนว่าจะผลักดันให้พลเอกประยุทธ์
จันโอชา นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.

ซึ่งเริ่มมีการพายวนอยู่กลายเป็นยุทธเรือโยง
ป้อมเรือพ่วงลากจูงกันไปแบบทุลักทุเล
อันนี้เป็นข้อวิภาควิจารณ์ของนายธีรยุทธ์บุญมีนะ
แล้วก็บอกว่าอาจจะเกิดการเกยหาดเกยตื้นได้
เรื่องนี้ก็เหมือนกันกับที่นายแพทย์เหวงโตจิราการ
อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
จะเป็นเรือแป๊ะที่เกยหาดก็คือความคิดเห็นก็จะออกมาในลัก
คำว่าเรือแปรนี่เห็นภาพนะ
แล้วก็ทำให้มองภาพการเมืองได้เข้าใจมากขึ้นนะฮะ
ก็ส่วนคำว่าตู่ต้นเตี้ยเผื่อเมื่อวานใครไม่ได้ติดตามประเด็นนี้
ที่นายธิรยุทธ์บุญมีก็ออกมาเปรียบเปย
เขาบอกว่าตู่ต้นเตี้ยเป็นคำโบราณแปลว่าอย่ามายอฉันเลย
ก็เหมือนเตยต้นเตี้ยคือเป็นคนดีเหมือนต้นเตยเขามีดีอยู่เยอะ
แต่ว่าเขาอยู่เตี้ยเหมือนว่าเป็นคนดีแต่ว่าบุญบารมีวาสนาอาพับนะครับ

เปรียบกับลุงตู่เพราะว่าลุงตู่ชอบน้อยใจว่าทำงานเหนื่อย
แต่ไม่มีคนเห็นใจ
รวมถึงตู่เตี้ยลงด้วยก็จะไปเปรียบกับสารวันเตี้ยลงอย่างที่บอก
แต่ก็บอกด้วยนะว่ามีแม่ยกเยอะเป็นกำลังใจให้
เมื่อก่อนอาจจะบอกสารวันเตี้ยลงก็อาจจะเป็นสารวันลุกขึ้น
เป็นประยุทธ์ลุกขึ้นแบบนี้นะคะ